การเดินทางครั้งใหม่โอ้โหทั่วไทยตามติดเทศกาล
สถานที่อันซีนที่น้อยคนจะเคยเห็น
วัฒนธรรมเฉพาะถิ่นที่มีเพียงหนึ่งเดียว
ตา แปลกใจไปพร้อมกัน ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทุกวันอาทิตย์
น้องใบตองหายไปได้ยังไงคุณชนะ เอ้าเฮ้ย โอ้เฮ้ยหายจริงอะ เออ เอ้ย

คุณถึงได้กลิ่นไกลขนาดนี้อยู่นี่ โอ้ยอยู่นี่อ้าวอยู่ไหนอะ มอง ไม่เห็น อยู่ นี่ค่ะคุณผู้ชมอยู่นี่คุณชิสาคุณชนะไปทำอะไร ถอดหน้ากาก ก่อน เออ ถอด ก่อนสิ
ที่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะเพราะว่าอยากจะบอกคุณผู้ชมว่า
โอ้โหไทยแลนด์ซีซั่นใหม่มาแล้วจ้าแต่ยัง
คงได้ไปโอ้โหกันทั่วไทยเหมือนเดิมนะคะ
เพิ่มเติมก็คือเราจะมีเรื่องราวของเทศกาลงานประเพณีต่าง

และที่เพิ่มเติมมากกว่าเดิมก็คือ อะไร อะไร
เอาไม่พูดไม่พูดอะไรมันอยู่ในปากแล้วนะ
ดิฉันไม่เคยรู้สึกว่าสวยขนาดนี้มาก่อน
จริงเพราะว่ามีชายหนุ่มถึงสองคนมารุมล้อม
เพิ่มเติมก็คือเป็นพิธีกรชายหนุ่มของเราสองคนนะคะ
ก็คือคุณรอนพัทรพลหรือว่ารอนเอเอฟ
รวมไปถึงคุณอักอัครรัฐด้วยเห็นไหมดิฉันสวยสุด

ไม่มีใครแย่งความสวยตอนนี้รู้สึกมีความสุขมากเลย
แต่อยากจะพาไปดูก่อนว่าเราจะได้ติดตามความโอ้โหไทยแลนด์
กันในวันอาทิตย์นี้ตอนเที่ยงครึ่งแล้วนะคะคุณผู้ชม

จะพาคุณผู้ชมไปบุกที่ด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยนี่ค่ะ
เปิดซีซั่นใหม่กันด้วยเทศกาลแห่งความสุข
และพลังศรัทธาของชาวด่านซ้ายจังหวัดเลยนะคะ
ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปบุกงานนี้ด้วยตัวเองเลย
กับงานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขน
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เขาจัดกันแบบ สาม วันเลยนะ
ตั้งแต่วันที่ห้าถึงเจ็ดกรกฎาคมเดือนที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกตำนานผีตามคน
การงมพระอุปคุฎและสีสันของขบวนแห่ที่ทั้งสนุกแล้วก็ตื่นเต้น
กับบรรดาผีผีน้อยผีใหญ่
ออกอารวาสวาดลวดลายกันแบบสนุกสนานตลอดสามวันเลย
แบบที่เห็นคึกคักมากนะคุณนะ

และก็เบื้องหลังความสนุกที่เราเห็นเนี่ย
ยังมีพิธีกรรมลับของชาวบ้านเขาด้วย
กลางดึกของคืนวันที่ห้ากรกฎาคม
ก่อนวันเปิดงานที่วัดโพนชัย
กำเนิดของประเพณีผีตาโขนนี่แหละค่ะ
เขาเรียกว่าพิธีงมพระอุปคุฎ
เป็นความเชื่อว่าเป็นการอัญเชิญพระอุปคุฎก่อนเริ่มงานประเพณี
ก็เพื่อจะให้พระอุปคุฎคอยปกปักรักษาความเรียบร้อยในงานตลอดสามวันเต็ม
แต่ว่าพิธีการเขาจะเป็นแบบไหน
อยากให้รอชมกันแบบเต็มในรายการ

รุ่งเช้าวันต่อมาเหล่าบรรดาผีตาโขนทั้งหลาย
เริ่มออกอารวาสกันแล้วค่ะสร้างสีสันแล้วก็รอยยิ้มให้กับผู้คนตลอดข้างทาง
ไม่มีที่ไหนในโลกเป็นฮาโลวีนไทยแลนด์

แล้วก็เดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตามเรื่องราวเต็มได้ในรายการ

อาทิตย์นี้หนึ่งกันยายนเที่ยงครึ่งนะคะ
บอกเลยว่าโอ้โหไทยแลนด์ของเรายังคงนำความตื่นตาตื่นใจ
มาให้คุณผู้ชมพร้อมกับความหล่อของสองพิธีกรหนุ่มที่แบบ
มีความสุขมากที่จะมามอบให้กับคุณผู้ชม
แล้วก็เรื่องราวที่มันโอ้โหโอ้โห
ไม่มีใครฟังแล้วพูดไป
คือมันเป็นเรื่องราวของผีตาโขนเพราะฉะนั้น
เราก็ต้องเปิดเพลงผีตาโขนแบบนี้
เพื่อให้คุณผู้ชมเขาสนใจไปดูรายการ
โอ้ไทยแลนด์ของคุณไง

เต้นเลยสนุกอะ เอาเอา

จริงคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่าเขาจับกันแบบสามวัน
บางคนไม่รู้นะว่าสามวันนี้มีอะไรบ้าง

นำเสนอให้คุณผู้ชมติดตามกันแบบ
เจาะลึกกันไปเลย
ติดตามกันได้วันอาทิตย์นี้
เที่ยงครึ่งไทยรัฐทีวีช่อง

แล้วซีซั่นใหม่มาแล้วนะคะ

ก็จะได้ชมกันแบบเต็มอิ่มอีกครั้งหนึ่ง

มาพร้อมกับความฟินดูแล้วฟิน
จริงรู้สึกได้เลยนะ

เออ เอาออก

มันค้างอยู่เหรอคะความรู้สึกเหมือนมันมีอะไรตึงอยู่
ทำไมผีตาโขนมีคิ้ว

คุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยซากของคุณชนะ

เพราะว่าในงานนี้เนี่ยเขาจะมีหน้ากากผีตาโขน
เอาไว้ให้คุณผู้ชมไปซื้อหากันด้วย
แล้วก็มีวิธีการทำหน้ากากผีตาโขน
รวมไปถึงผีตาโขนแต่ละยุคสมัย